มาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
คุณแอฟคุณสงการเขาเมาส์กันว่าเซ็นใบหย่ากันแล้ว
คนใกล้ตัวเนี่ยนะก็ออกมาบอกนะคะว่าเออมีทั้งแบบว่ายาแล้วก็ไม่ยานะ
แต่ว่าทั้งสองคนค่ะยังไงยังไงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาบอกนะคะ
ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงค่ะ
ล่าสุดไปเจอหนุ่มคนนึงที่ใกล้ชิดนะคะกับครอบครัวนี้
ว่าที่เขยโบนันซ่าค่ะก็ได้เผยถึงประเด็นนี้นะคะว่า
พักหลังมานี้เจ้าตัวไม่มีโอกาสได้เจอทั้งแอฟแล้วก็สงกรานนะคะ
ส่วนข่าวลือเรื่องหย่าเจ้าตัวก็ทราบเรื่องนี้พร้อมกับทุกคนนั่นแหละ
ด้านหวานใจคุณเมภัยพรรณีค่ะน้องสาวของคุณสงการนะ

ก็ไม่ได้เอ่ยถึงหรือนำเรื่องนี้มาปรึกษาด้วยค่ะคุณ
ตอนนี้ก็มีคนมาถามเยอะเหมือนกันอันนี้ตอบตามตรงก็คือว่า
ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าคือที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้เจออยู่แล้ว
หมายถึงทั้งพี่สงการและทั้งพี่แอฟอะครับผมส่วนใหญ่ถ้าจะเจอเจอแต่ปีใหม่
เพราะว่าเมย์ชอบไปเล่นกับปีใหม่ผมก็ติดสอยห้อยตามไปเล่นนะครับผม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าคือตอนที่ข่าวอันนี้มันออกมา
เมย์เขาก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งตอนข่าวออกพี่แอฟเขาก็อยู่พาลีสแล้วถูกไหมครับ
ก็เลยยังไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรกันเลย
เมย์เขาจะเป็นออกแนวก็คือเขาก็คือบ้านนี้ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนอยู่แล้วครับผม
มันคนละคู่กันนะคะก็จะไปตอบแทนกันก็ลำบากใจอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่างานวันเกิดของภูผาที่ผ่านมาเนี่ยหนุ่ม หนุ่มคนนี้ หนุ่มกราฟนะคะ หนุ่มกราฟค่ะ
ก็ไปร่วมงานวันเกิดด้วยนะคะก็อย่างที่ข่าวบอกเลยค่ะแต่เพียงสงกรานต์เท่านั้นนะคะ